จากเรื่องราวที่มีผู้ปกครองเขาพาบุตรหลานนักเรียนชายชั้นปสองปสาม
แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยปากนะฮะ
ล่าสุดก็มีการย้ายครูคนนี้ไปช่วยราชการก่อน
เพื่อการตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ

เด็กชายสองคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเหยื่อ
ถูกคุณครูผู้ชายอายุสามสิบปี

ด้วยการให้เด็กไปบีบไปนวดที่บริเวณอวัยวะเพศของครู
แล้วก็ให้เด็กสำเร็จความไคร้ให้ด้วยปาก
ที่บริเวณใต้โต๊ะหน้าห้องเรียนเป็นโต๊ะของคุณครูนะครับ
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำที่สำนักงานอายการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่
ก็ใช้เวลาการพูดคุยกับเด็กทั้งสองคนเนี่ยประมาณสักสี่ชั่วโมงได้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชาวลิตเพชรศรีเปียผู้กำกับการสพอาวนางบอกว่า
หลังจากการสอบประคำเด็กทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยจากนี้จะให้เวลาพนักงานสอบสวนทำสำนวน
รวบรวมเอกสารหลักฐานที่มีแล้วก็เตรียมเรียกตัวครูคนนี้อายุสามสิบเนี่ย
ที่ถูกกล่าวหาไปพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็สอบปากคำ

ขณะที่นายบำรุงฤทธิรัฐนะฮะ เป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
ก็ให้ครูที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีคำสั่งให้ไปช่วยราชการชั่วคราวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับทางคดีที่มีเด็กนักเรียนในโรงเรียนเป็นผู้กล่าวหาคุณครู
แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยสอบสวนเรื่องนี้นะครับ
ครูเนี่ยนะเดินทางไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
โดยไม่ยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใด
ขณะที่แม่ของเด็กชายที่ตกเป็นเหยื่อก็เปิดเผยบอกว่าตำรวจนัดให้ลูกชายเนี่ยไปพบเพื่อให้ข้อมูล
ซึ่งเธอรู้เรื่องนี้จากลูกเมื่อปีก่อน
สอบถามครั้งแรกลูกยังไม่กล้าบอกเวลาถามจะร้องไห้และวิ่งหนีเข้าห้องตลอด
ครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายลูกยอมเล่าให้ฟัง
ตอนแรกรับไม่ได้กับสิ่งที่ได้ยินถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะไม่คิดว่าครูที่ไว้ใจเนี่ย
ฝากลูกเอาไว้เนี่ยจะทำแบบนี้แล้วก็ลูกจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ในขณะที่อยู่แค่ชั้นป๒ป๓เองนะฮะ
เรื่องนี้เราต้องติดตามกันต่อนะฮะว่าตำรวจนั้นเขาสอบส่วนแล้วมีมูลเท็จจริงอย่างไร
คุณครูคนนี้ทำผิดหรือไม่และมีประวัติเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า